การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับไทยลีกออลสตาร์นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่อง
ชิโนก็ไม่พอใจกับฟอร์มนะครับถึงแม้ว่าลูกทีมจะเล่นดีแต่สุดท้าย
ศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับเป็นรายการพิเศษที่ทีมไทยเจอกับ
ลีกออลสตาร์แข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานที่ผ่านมา
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันครับ ทีมชาติไทยก็จัดผู้เล่นหน้าใหม่
ลงสนามหลายตำแหน่งครับนำโดยวรวุฒิศรีสุภา
เป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังมีมาเรลทอมเบียรับหน้าที่
ยืนคู่กับจักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็กลางมีสารัตกับทิติพันธ์นะครับ
แล้วก็มีนักเตะใหม่อย่างฉัดมงคลเรืองธนโรธนะครับ
ออกสตาร์ทแบ็คซ้ายในวัย สิบแปด ปีรวมถึงพานุพงศ์พลศาสตร์
เริ่มเกมจังหวะนี้นะครับ นาทียี่สิบเอ็ดได้ประตูครับ
ดับสองของมาเรลทอมเบีย คนเปิดเป็นนัทธุสุขสุ่มครับ
แล้วก็เป็นธีรพลเยาะเย้ยหม่งชนคานบอลมาเข้าทางมาเนลทอมเบีย
ท้ายครึ่งแรกครับนาทีสี่สิบสี่บอลวางทางลึกมงชงเข้าไปตามสูตรเลยครับ
ริคาโดซันโตสโมงชงเข้าไปแล้วก็เป็นบาลอสทาเดลี่
ตีเสมอให้กับออลสตาร์หนึ่งต่อหนึ่ง
จบครึ่งแรกสกอร์นี้แหละครับ
จากนั้นโอกาสก็มีลุ้นนะครับแล้วก็ทีมไทยมาขึ้นนำจนได้ครับ
นาที หกสิบห้า นะครับจากการซ้ำของพานุพงศ์พลสา
สองหนึ่ง และนาทีแปดสิบสอง
ออลสตาร์ครับตามตีเสมอสำเร็จสองต่อสองหลุดเดี่ยวของเลนโดรครับ
ยิงติดเซฟของวรวุฒิและบอลกระดอนมาเข้าทางอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ซ้ำจ่อเข้าไป เสมอ สองสอง โปรแกรมของทีมไทยนะครับ
การก่อนเจอกับอินโดนีเซียจากนั้นจะแข่งในศึกอาเซียนคลับนะครับ
สิบเอ็ด เมษายนถึงสามพฤษภาคมต่อไปหลังเกมนิชิโนะครับ
ก็บอกว่าครั้งนี้หน้าใหม่หลายคนนะครับก็ทำผลงานได้ดี
แล้วก็ทำได้ตามแทคติกที่วางเอาไว้ถือว่าโดยรวมก็รู้สึกพอใจกับทีมชุดนี้
ส่วนผลการแข่งขันยอมรับว่าไม่พอใจแต่ก็เป็นการบ้านที่ทีมต้องปรับกันต่อ
เพื่อ ศึกสำคัญในอนาคตส่วนตัวนะครับก็มองว่ามีความกังวลหลังจากนี้
เพราะว่าไม่มีเวลาในการรวมทีมเลยจนกว่าจะถึงฟีฟาเดย์เดือนมีนาคม
ที่จะเจอกับศึกสำคัญนั่นก็คือการเจอกับอินโดนีเซีย
แล้วก็โปรแกรมลีกค่อนข้างจะหนักทำให้อาจจะมีนักเตะตัวหลักบาดเจ็บด้วย
สิ่งที่ต้องทำก็คือการพยายามขยายขนาดทีมโดยหาผู้เล่นที่มีศักยภาพเข้ามาเสริมนะครับ
เสริมเพิ่มเพราะว่ามิฉะนั้นการยกระดับจากอาเซียนไปสู่แถวหน้าของเอเชียจะเป็นเรื่องที่ยากมาก
ส่วนมาโนโพลกิ้งโค้ชของทีมออลสตาร์นะครับก็บอกว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับทีมชาติไทย
แล้วก็ถือว่าภูมิใจกับผู้เล่นทั้งยี่สิบสองคนต้องชื่นชมนักเตะทุกคนที่ทุ่มเท
ซึ่งเป้าหมายก็คือต้องการสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติและก็ทำได้ตามเป้า
ถือว่าสไตล์การเล่นของทีมคล้ายกับการเล่นของทางสหรัฐอรับอิมิเรต
ไทยจะต้องบุกไปเยือนแล้วก็ทีมชาติไทยต้องเจอเกมกดดันในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
เชื่อว่าสถานการณ์ที่ทีมชาติไทยต้องไปเจอก็น่าจะคล้ายคลึงกัน
ส่วนรายการต่อไปไทยรัฐทีวีครับเตรียมจะถ่ายทอดสด
ส่วนคู่ที่เหลือติดตามการถ่ายเท่าสดได้ในเพจไทยรัฐสปอร์ต
แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของทางไทยรัฐครับ